หลังจากที่โซเชียลเนี่ยแชร์ภาพแต่ละช็อตของน้องแจ๋วแหววนะฮะ

อุ๊บวิริยะเนี่ยเขาใช้คำว่านักปั้นมือทองยังมีอีกหรือว่าคำนี้นักปั้นมือทอง
โพสต์ข้อความนะฮะหลังเข้าไปช่วยเหลือน้องว่า
บางครั้งความช่วยเหลือก็ไม่ได้มาในรูปแบบเรื่องของเงิน

ช่วยได้สิ่งของอะไรนะพี่เหมียวทำไมพี่เหมียวถามคำถามห้วนกันนะช่วยอะไรวะ
ช่วยด้วยสิ่งของช่วยที่น้องแจ๋วแหววเนี่ย
เด็กขายพวงมาลัยวัยเก้าขวบกลับจากโรงเรียน
ก็มาช่วยแม่ช่วยยายขายที่แยกพระรามเก้า
ระหว่างพัก การขายของเธอเนี่ย
ก็นั่งรวบผมใต้สะพาน
แต่ถ้าว่ารวบผมของเธอเนี่ยเป๊ะราวกับนางแบบมืออาชีพเลยฮะ
แล้วก็มีคนถ่ายรูปของเธอเนี่ยโพสต์ลงในโซเชียล

ใคร เขาเลิกคิ้วเขาเลิกคิ้ว
หนุ่มบางทีหนุ่มก็ไม่ต้องฉันกำลังจะอ่านข่าวเนาะ

เธอสงสัยคิ้วเขาอย่างเดียวเหรอ ใช่ หนุ่ม
คือมันจะหมดหมดรายการแล้วหนุ่มขออ่านก่อนนะหนุ่ม
นะฮะรูปของเขาก็ถูกแชร์กันไปอย่างมาก
ช่วงหนึ่งเธอก็ไฟฝันเป็นนางแบบนะฮะเป็นดารานี่แหละ
จากที่ตัวน้องเองเป็นเด็กดีเด็กน่ารัก
เลยขอเป็นอุ๊บวิริยะขอเป็นจิตอาสา
ขอเป็นจิตอาสาเธอ
ช่วยเหลือสารฝันให้กับน้อง
เพราะพี่เป็นเจ้าของ
เจ้าของสถาบันสอนเดินแบบบุคลิกภาพเธอ
ชื่อว่า และการแสดงอุ๊บโมเดลไทยแลนด์ นี่ไง
ดูเงาดิผมหัวพี่เขาเงามากเลย
นะอยู่ที่น้อมจิตพลาซ่าบางกะปิ
นางมีแฮชแท็กเยอะนะน้อมจิตพาซ่าบางกะปิ

มาเรียนทุกอย่างได้ฟรีตลอดชีวิตคุณอุ๊บสอน เออนะ
คุณอุ๊บเขาเป็นแบบสาธารณกุศลนะเขาดูแล หมาแมวเนอะ
เออนางชอบ ดูดูท่าน้องเขาเด็ดนะ

ก็นี่แหละจุดเด่นมันต้องมีเด่นสิ